คุณผู้ชมค่ะคู่รักในวงการบันเทิงอย่างที่บอกไปนะคะ

มีลูกมีเต้ากันแบบหลายคนไปแล้วนะคะ
แต่ความรักยังหวานดีอยู่เหมือนเดิมค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราจัดเต็มมาให้ดูนะคะ

คุณเบ้นพรชิตาแล้วก็คุณมิกนั่นเองค่ะ
คู่นี้กี่ปีอะพี่แจ๊ค สิบเจ็ดปีเธอ
คือตอนแรกเราก็ถามแล้วเฮ้ยนี่เขียนถูกป่ะเนี่ยสิบเจ็ดปี
คือเขาเป็นแฟนกันมานะคะจนกว่าจะได้แต่งงาน
แล้วอยู่ตอนนี้มีลูกด้วยกันโอ้โหคุณผู้ชมนะคะ
คู่แรกนะคะคุณเบ้นพรชิตาแล้วก็คุณมิคบรมวุฒินั่นเองนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบเนี่ยเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามแล้วค่ะ
บ้านนี้นะคะเพิ่งฉลองครบรอบปีที่คบหากัน
อย่างที่บอกไป สิบเจ็ด ปีค่ะ สิบเจ็ด ปีแห่งความหลัง
นั่นมันสิบหกปี เอออันนี้แซวเล่นนะคะ
อยากร้องให้ความรักคู่นี้คุณผู้ชม
ระดับความหวานบ้านนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ
วัดจากผลผลิตของลูกค่ะลูกสามปอมาเลยค่ะ
น้องปริมน้องปางแล้วก็น้องเปรมค่ะ น่ารักทุกคนเลย
ใช่นะคะซึ่งคลิปแล้วก็แคปชั่นที่โพสต์

พี่เบ้นโพสต์แบบนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลยนะคะ
บอกว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่มีคนที่รักฉันตลอดมา
และวันครบรอบ สิบเจ็ด ปีที่เรารักกัน
ขอบคุณนะพ่อที่มอบความรักดี
พร้อมกับลูกทั้งสามคนที่น่ารักและแสบสุดให้แม่
รักนะพ่อคุณผู้ชมเรียกว่าหวานจริง

คือเห็นแล้วนี่อันนี้พูดตรงดูคลิปแล้วนึกถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะ

แต่ว่าอาจจะเดมมี่อาจจะไม่อายุเยอะขนาดนั้น

คุณผู้ชมสำหรับพี่ต้านาวินต้า
และคุณภรรยาคนสวยน้ำหวานพัสวี
บ้านนี้เนี่ยมีพยานรักก็คือลูกสาวสองคนแล้วนะจ๊ะ
น้องลูก้าแล้วก็น้องมาโก้นะคะ

ถ้าจะให้คำนิยามบอกเลยว่ามาแนวแบบว่า

ที่ต้องบอกว่าแซ่บเพราะว่าทริปทะเลล่าสุดของบ้านนี้ค่ะ

แต่ว่าความแซ่บเขาก็มีไม่แผ่วเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าลงภาพคู่คุณภรรยาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า

หนีโควิดมาติดเกาะ
ไม่รู้จะต้องร้องวู้ร้องว้าวยังไงกันดีนะคุณผู้ชมนะ
แคปชั่นเขาก็แซ่บท่าโพสต์เขาก็เลิศนะคะ
เห็นแบบนี้ก็น่าจะมีลุ้นลูกคนที่สามอย่างที่พี่ต้าถามแล้วจ้า

ปิดท้ายกันอีกสักหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณเอมมี่กลิ่นประทุมและคุณซีซีวัด
คู่นี้เนี่ยระดับความหวานนี่โอ้โหบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าใครนะจ๊ะ
ทำให้แฟนได้เห็นมุมสวีทยิ่งจิ้นยิ่งฟินกันเข้าไปอีกนะคะ
ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรคือทั้งคู่ตัวติดกันเป็นปลาท้องโก
แต่ที่ทำเอาหลายคนอินสุดก็เห็นจะเป็นคลิปอ้อนคุณภรรยา
หลังจากที่หนุ่มซีเนี่ยเขาต้องกักตัวไม่ได้เจอหน้าภรรยาตั้งสิบสี่วัน
พอครบกำหนดปุ๊บตรวจเชื้อยืนยันว่าไม่พบเชื้อปั๊บโอ้โห
พุ่งเข้าไปกอดภรรยาให้หายคิดถึงกันเลยจ้าคลิปนี้เนี่ยทำเอาเพื่อนเพื่อนในวงการรวมถึงชาวเน็ต
เข้ามาแซวกันยกใหญ่เห็นความรักของแต่ละคู่หวานขนาดนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะว่า
รักเราไม่เก่าเลยอะคือจำไม่ได้แล้วว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาแต่งงานเขาคบหาดูใจกันมากี่ปี
แต่ดูเหมือนว่าทุกคู่นะความรักยังเหมือนเดิมเหมือนสตาร์ฟความรักไว้ยังหวานเหมือนเดิมเลย
คุณซีคุณเอมมี่เนี่ยหลังด้วยความแบบว่าเขาขยันขายความฮาเหมือนกัน

ไปงานแต่งมาก็ตั้งแต่แรกเนี่ยว่าเออเมื่อไหร่จะมีหลาน
เห็นบอกว่าคุณเอมมี่เขายอมใจอ่อนแล้วนะ

อย่างนี้ก็มีลุ้นนะคะเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อไป